คุณผู้ชมครับปริมาณผลผลิตของทุเรียนโดยเฉพาะแหล่งใหญ่ที่จันทบุรีนั้นเพิ่มขึ้นมากจากปีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก็ส่งผลดีแต่ว่ามันสวนทางกันเพราะว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ราคากลับเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ชาวสวนบอกว่าเป็นเพราะว่าต้นทุนนั้นเพิ่มสูงขึ้นครับ
ชาวสวนเขาบอกว่าราคาเพิ่มขึ้นแบบนี้ความต้องการมากแบบนี้อาจจะเจอกับเรื่องของทุเรียนอ่อนที่นำไปหลอกขายได้
ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์วางขายที่ตลาดเนินสูงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

แต่ราคากลับสูงถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
สะท้อนว่าทุเรียนปีนี้แพงกว่าปีที่ผ่านมา

ราคาที่แพงขึ้นส่งผลต่อยอดขายโดยตรง
เพราะลูกค้าหลายรายซื้อน้อยลงไปด้วยค่ะ
ถ้าราคาร้อยสักแปดสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้จะซื้อคนหลายลูก
แต่ถ้าราคาร้อยกว่าเนี่ยบอกก็เดินหนีหมด
เพราะเราคัดของเข้ามาไง

ของอ่อนของอะไรอย่างนี้มารวม
ปีนี้ปริมาณทุเรียนจังหวัดจันทบุรี

อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตัน
เพิ่มเป็น สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ตัน
แต่ราคากลับสูงขึ้นจากราคาหน้าสวนเฉลี่ยที่ หกสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
เป็น หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เมื่อลงพื้นที่มาที่สวนทุเรียนชาวสวนบอกว่า
สาเหตุที่ราคาทุเรียนปีนี้แพงขึ้น
มาจากต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าร้อยละ

เพราะชาวสวนมีความคาดหวังสูงว่าจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้น
ประกอบกับลงจีนมีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
จากเดิมที่มันเคยมีล้งเก่าอยู่ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อย่างที่เห็นก็ไปเปิดตามในชุมชนบ้าง
เปิดในสวนเขตติดติดสวนเลยก็มี
ที่ดูที่เห็นมันก็ประมาณสิบลงใหญ่
ชาวสวนมีความหวังคาดหวังจากปีที่แล้ว
ทุเรียนราคาสูงมาก
ปีนี้ถัดมาอีกปีคือปีนี้

แล้วขายได้ราคาเท่ากับปีที่แล้ว

แนวโน้มราคาทุเรียนอาจจะเพิ่มขึ้นจาก
หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเป็น เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ชาวสวนทำให้เกิดความกังวลว่า
อาจจะมีปัญหาทุเรียนอ่อนเข้ามาปะปนในท้องตลาด

เหมือนช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา
ที่มีปัญหานี้เกิดขึ้นมาแล้ว

ราคาจะกลับมาปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งค่ะ
แต่ว่าผู้บริโภคก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ
เพราะว่าทุเรียนในล็อตสองนี้นะคะ
ชาวสวนบอกว่าจะไม่มีทุเรียนอ่อนค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นจะแก่เท่ากันแล้วค่ะ
จังหวัดจันทบุรีวางแผนจะทำงานแบบบูรณาการ
เพื่อแก้ปัญหาทุเรียนอ่อนโดยจะตรวจสอบอย่างเข้มงวด
อย่างทุเรียนหมอนทองต้องมีแป้งไม่น้อยกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทุกครั้งที่มีการแจ้งเข้ามานะครับ
ทางจังหวัดก็จะออกไปตรวจสอบให้นะครับ
แล้วก็ บางแผงนะครับที่เขามีความรับผิดชอบ
ในเรื่องของการขายเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้
วิธีการซื้อทุเรียนให้ได้คุณภาพดีที่สุด
คือการเลือกซื้อทุเรียนที่มีสติ๊กเกอร์ติดชื่อร้าน

เพราะเมื่อมีปัญหาจะสามารถติดต่อได้โดยตรง
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน